นักแสดงวิววรรณรสและเจดเจดพิพัฒน์คุณผู้ชม
ช่วงนี้เอฟซีขยันเหลือเกินขยันบ่นเหลือเกิน
บอกแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย

ว่าอะไรคู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาสามปีกว่าแล้ว
แถมความหวานเนี่ยไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

เส้นทางความรักของทั้งสองคนนี้เรียกได้ว่าราบรื่นแล้วก็มุ้งมิ้งกันอยู่ตลอดเวลา
มีกิจกรรมเติมรักเติมใจอยู่ตลอดคุณผู้ชมดูเอา
คือเขาปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นนะคะ
เรื่องของการจดจำวันสำคัญก็มีการพูดคุยตกลงไปในทางที่ดี
จะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็ลงตัวสุดเลยนะ
หลายคนเขาก็เลยลุ้นให้ว่าเออตกลงโปรงใจสักทีแต่งเลยแต่งเลย
งานนี้วิวและเจดจะว่ายังไงไปฟังจ้ะ

เออคือจำแม่นเลย

ปรับทั้งคู่อันนี้เขาก็พยายามเยอะขึ้นอันนี้ก็พยายามไม่คิดอะไร
ก็จุกจิกผู้หญิงธรรมดาทั่วไปเลย
มันก็แบบเอ้ยงอนทำไมจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย

ก็ยังไม่ได้ว่าเป็นคนจำดีเทลอะไรเรื่องต่าง
คุยกันบ้างครับคุยกันบ้างว่าแบบ
อยากมองอนาคตไว้แบบไหน

เราก็บอกว่าเราก็แก่เหมือนกัน
อันนี้แก่กว่าเขาอีกตั้งสามปีอะไรอย่างนี้

ไม่ควรรีบแล้วเราไปลำบากในวันข้างหน้ามันก็ให้พร้อมก่อน แม่ อืม ค่ะ จริง ล่ะ แต่ว่าเจด จริงๆอะพร้อมมากเลยนะ เนาะ perfect ทุกอย่างแล้วคู่เนี้ยก็รอเวลาแล้วกัน
เมื่อไหร่สาววิวเขาจะตกลงปลงใจใจอ่อนสักที ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้